แต่ขณะเดียวกันค่ะก็ยังมีประชาชนบางส่วนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในแต่ละพื้นที่นะคะว่ามีการเดินทางกันอย่างไรกันบ้างนะคะ
อย่างที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะแม้ว่าจะมีคนนั่งรถไฟกลับบ้านอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ก็ไม่ถึงกับหนาแน่น บรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพมหานครปีนี้ถือว่าค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ
ผู้โดยสารที่เดินทางมานั่งรถไฟกลับบ้านไม่คึกคักเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นขบวนระยะใกล้ๆเช่นฉะเชิงเทราปราจีนบุรีบ้านภาชีตะพานหิน
ขณะที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งว่าขณะนี้มีผู้โดยสารเดินทางมาคืนตั๋วโดยสาร
เพื่อยกเลิกการเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยมีผู้โดยสารมาขอคืนตัวประมาณ ห้าพัน ที่นั่งแล้ว หรือว่าเฉลี่ยร้อยละสามของภาพรวมการเดินทางในช่วงสงกรานต์
เช่นเดียวกับที่สถานีขนส่งหมอชิดนะคะภาพรวมการเดินทางของประชาชนในช่วงสงกรานต์ปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงาค่ะมีประชาชนมาใช้บริการน้อยกว่าปีที่ผ่านๆมา
ว่าสงกรานปีนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนาไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนค่ะ
โดยบขศยังคงจัดรถโดยสารรองรับการเดินทางกว่า ห้าพัน เที่ยว
สามารถรองรับผู้โดยสารได้กว่าหนึ่งแสนคน
นอกจากนี้บขศได้จัดรถบขสรถร่วมรถตู้กว่า สามพัน เที่ยว
เพื่อรองรับผู้โดยสารอีกด้วย
แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทำให้มีผู้โดยสารนำตัวโดยสารมาขอคืนแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ใบ
คิดเป็นร้อยละหกจุดห้าแปดโดยตัวโดยสารที่จองล่วงหน้าเดินทางในวันที่เก้าเมษายนนั้น
มีผู้โดยสารมาขอคืนมากที่สุดก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ใบค่ะ
ดูบรรยากาศที่สถานีขนส่งที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ
บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาแม้ว่ายังคงมีประชาชนชาวเชียงใหม่ทยอยเดินทางกลับบ้าน
แต่ไม่คึกคักค่ะไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาเลยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าบางคนถึงขั้นหลับค่ะ
หลับเฝ้าแผงเลยเพราะไม่มีลูกค้ามาใช้บริการเลย
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะปกติแล้วจะต้องมีคนเยอะนะคะ
แต่เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ไม่มีคนเลยนะคะ
ขณะที่นายสมเพชร สิถิยศเป็นคนขับสำล้อเครื่อง
รับจ้างหน้าสถานีขนส่งบอกว่า
คิดว่าช่วงสงกรานพอจะมีรายได้บ้าง
จากการที่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
แต่พอมาเจอโควิดระบาดแบบนี้ทุกอย่างเหมือนกลายเป็นศูนย์ค่ะ
จากเดิมที่แทบไม่มีคนอยู่แล้วตอนนี้เงียบกว่าเดิมอีกนะคะ
มาดูการจราจรเส้นทางภาคเหนือค่ะ
วันนี้ปริมาณรถเริ่มหนาแน่นมากยิ่งขึ้น

ช่วงจังหวัดนครสวรรค์การจราจรหนาแน่นขึ้นค่ะ

ส่วนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกและถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งส
การจราจรไม่ติดขัดเช่นกันรถใช้ความเร็วได้
คาดว่าตลอดทั้งวันนี้ปริมาณรถจะเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่การจราจรสายเหนือ
ไม่น่าเป็นห่วงมากนักเพราะประชาชนกลับภูมิลำเนาน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา
มาดูกันต่อนะคะที่เส้นทางการจราจรสู่ประตูอีสานค่ะ
บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอีสาน
ทยอยเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ทำให้ปริมาณรถที่เข้าสู่จังหวัดนครราชศรีมาบนถนนมิตรภาพ
ตั้งแต่ตำบลกลางดงถึงอำเภอปากช่องปริมาณรถมากและหนาแน่น
ติดขัดสลับกับหยุดนิ่งตลอดเส้นทางนะคะ
ขณะที่บริเวณถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขหกสายบางปะอินนครราชศรีมา
ช่วงอำเภอปากช่องอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ระยะทางประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรที่มีการเปิดให้ประชาชนใช้บริการชั่วคราว
เพื่อลดปัญหาสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพแออัดนั้นนะคะ
ก็ถือว่าในจุดนี้เป็นทางเชื่อมถนนมิตรภาพเข้าสู่ถนนสายสองศูนย์หนึ่งช่วงกิโลเมตรที่ห้า
รถชะลอตัวค่ะเพื่อที่จะรอคิวเลี้ยวลงถนนสองศูนย์หนึ่งที่มีเพียงแค่ช่องทางเดียว
แต่เมื่อเข้าสู่ถนนสองศูนย์หนึ่งแล้วการจราจรก็คล่องตัวนะคะ
มีทางตำรวจทางหลวงจังหวัดนครราชศรีมายืนคอยอำนวยความสะดวกในการในด้านการจราจรอยู่เป็นระยะระยะนะคะ
ปิดท้ายกันต่อนะคะที่จังหวัดทางภาคใต้ค่ะ
บริเวณถนนพระรามสองจุดบริเวณตลาดทะเลไทยตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาคร
พบว่ามีประชาชนได้ทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดเพื่อกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์
แต่ว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้มีปริมาณรถเนี่ยลดลงนะคะ
รถก็สามารถทำความเร็วได้ดีขึ้นซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองสมุทรสาคร
มีการวางกำลังเป็นจุดเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนตลอดเส้นทางค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะหลายคนเห็นว่ารถโล่งพอรถโล่งแล้วก็อาจจะเผลอใช้ความเร็ว
ขับรถเร็วไปหน่อย ระมัดระวังไม่ได้นะคะระมัดระวังแล้วก็อย่าลืมระวังโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะค่ะไม่ได้